นี่ปกตินะไอ้พวกเครื่องเคียงเนี่ยจะปล่อยเอาไว้แต่นี่ต้องกินให้หมดว่ะ
มันม่วงอร่อยมากด้วย เฮ้ยมันม่วงดีอะ ไปเลยไปเลยไม่รีบไม่รีบไปเลย อืม

บอกเลยบอกเลย เอาครับออกไปก่อนครับขวาครับขวา
จริงๆผมไม่ชอบกินแกะนะ แต่ร้านที่กินได้ ใช่
มาอย่างเนี้ยบเลยอะ เว้ยเว้ยเว้ยอร่อยอะไม่อยากไปเลยเนี่ยจะว่าไปแล้วเนี่ย

สั่งกาแฟสักแก้วแล้วก็เข้าไปก็ได้ เออไปสั่งน้ำคนละแก้วแล้วขึ้นรถนะเอามาไปไปไป อืม
บายใจเว้ยมันนี่วะ ไปลูกไปลูกเป้ไปลูกไปลูกไปลูก เดี๋ยวผมแก้หน่อย

ทางเดิมครับ ครับ ทางเดิมนะ ขวาไปเลยนะ
ครับ ร้านต่อไปห้าร้อยครับสบายๆครับ คุณเท่าที่ดูทรงนะผมพูดเลย ร้านนี้ถือว่าราคาถือว่าแพงแล้วนะ
งั้นก็แสดงว่าร้านสุดท้าย อะ จับมือกันก่อนเลย

พันห้าอะไรก็ไม่รู้
เราก็กินกาแฟกันชิวๆนะฮะ อยากแนะนำให้มาเลยนะครับนัน อากาศนะครับแถว เนเบอร์ฮูดเออเพลินๆน่ะเห็นไหม ดี ดีมาก

ทีมคุณพลากุ้ง วางเงินจำนวน ห้าร้อย บาท ทำเวลาครับทำเวลา
ร้านตี๋เตี๋ยวตึบร้านก๋วยเตี๋ยวที่คนต่อแถวรอกินเยอะมาก
เป็นร้านสุดฮอตของหนุ่มสาวย่านสาทรเลยก็ว่าได้
เพราะการันตีด้วยรสชาติที่อร่อย เรียกได้ว่าเด็ดทุกเมนู
จึงไม่แปลกใจว่าทำไมคนในย่านสาทรต้องมารอกินร้านนี้
มา ของทีมคุณภาคกุ้งนะครับ มาเลยครับมาเลยครับ
ครับผม จำนวนเงินห้าร้อยบาทได้ก๋วยเตี๋ยวสามหมูเส้นเล็กทั้งหมด
แปดชามนะครับ สันหมูครับ หมูสับหมูกรอบหมูนุ่ม
หมูสับหมูกรอบหมูนุ่มเส้นเล็กด้วย โอ้โห ดีไหมครับ
คุณ อืม เฮ้ย อืม เส้นเขาดีมาก เป็นเล็กแห้งที่แบบ คมมาก เออ
เมนูก๋วยเตี๋ยวแห้งสามหมู ซึ่งประกอบด้วยหมูแรก
หมูสามชั้น หมูที่สองคือหมูนุ่ม และสุดท้าย หมูสับ
เสิร์ฟพร้อมน้ำซอสสูตรพิเศษ ถือเป็นเมนูที่มีหลากหลายรสสัมผัส
ที่เมื่อรับประทานแล้วไม่เลี่ยนและไม่เบื่อแน่นอน
ร้อยบาท แปดใช่ไหมฮะ แปด โอ้โห

นี่ไง นี่ไง ตีเตี๋ยวเติบไปไว้ไปไว้ไปไว้ อ่า เอานี่อะไรวะ
ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน สามร้อย บาท

ก๋วยเตี๋ยวสามหมูจำนวนเงินสามร้อยบาทได้ทั้งหมดห้าชามนะครับ
ก็ไม่น้อยนะพี่ ลองดูคุณลองดูก่อน เหรอหมูเส้นอร่อยว่ะ เป็นไง เออว่ะอร่อยมากอร่อยมาก ใช้ตัวช่วยไปเลยไหม ขอใช้ได้ไหมครับ อันสุดท้าย ใช้ตัวช่วย อะไรนะยังใช้ตัวช่วยอีกเหรอ โอ้โห ใจคอ มันอิ่มแล้ว เดี๋ยวรอตอน ขอโทรศัพท์หาเชฟหน่อยเออ เชฟสวัสดีครับ สวัสดีครับ ต้องการความ

แต่ก่อนที่จะได้ตัวช่วยนั้น คุณจะต้องปฏิบัติภารกิจนี้ก่อนครับ หัวหน้าทีม
จะต้องทายนะครับ ว่าลูกทีมของคุณใบ้คำว่าอะไรอยู่ โดยที่ลูกทีมจะต้องพูดออกมา โดยไม่มีเสียงและห้ามแสดงท่าทางใด ๆ ออกมาครับ

กล้วยน้ำว้า

ยังไม่โทรคุยเหรอนี่โทรคุยกับ

ผมลดให้ ครึ่งหนึ่งของทั้งหมดครับ

เขาประมาทอยู่นะเว้ยตอนนี้เขาประมาทอยู่ เขาประมา

บอกเลยทุกท่านทุกท่านที่ดูรายการนี้
เราไม่โกหกเลยว่ารสชาติเขาดีขนาดไหน
คุณกินตามได้เลย เอางี้ดีกว่า ใช่ไหมอร่อยจริงๆ อร่อยจริงๆ

อ เชฟมันก็ลดให้นิดเดียว

ไปเลยดีกว่า ไปไป

โอเคนะ เออแต่ยังไหว ในเรื่องอยู่ครับ

แต่ใกล้แล้วล่ะใกล้นี่ไง จีนจีนเนี่ยใช่ป่ะ
ไหนอะ

สวัสดีครับ สวัสดีครับ พันห้าร้อย